คุณผู้ชมข่าวนี้นึกภาพตามนะ
คุณป้าขายกาแฟ ร้านขายกาแฟ ครับ
ตอนเช้าเปิดมาเลยมันเป็นประตูเหล็กม้วน

แล้วมันมีน้ำบางอย่างกระเด็นมาใส่หน้า

เอ๊ะปล่อยกล้องหมุนไปเลย
คุณผู้ชมว่าคืออะไร ทำไมอะไม่มีห้องน้ำเหรอ มาฉี่ตรงนี้อะ ฮะ เออ
คุณผู้ชมแหม่หน้าร้านแบงค์เบสกาแฟสดค่ะอยู่ที่ตลาดฉิน
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราแหม่เสร็จธุระเสร็จแล้วป๊าบ
ก็เดินกลับไปแบบสบายอะบ่ายสองโมงกับบ่ายสามอะนะ
คุยกับคุณป้าอนุสรหน่อยคุณป้าอนุสรเจ้าของร้านเนี้ย
บอกว่าอุ๊ยตอนนั้นน่ะนะป้าก็ยังไม่เปิดร้าน
คือป้ายังไม่ได้เปิดร้านหรอกพอหลังจากที่เขามาฉี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ
มาถึงที่ร้านเฮ้ย อะไรอะทำไมน้ำมันไหลนองเต็มพื้นตรงนั้นฝนมันก็ไม่ได้ตก
แล้วเห็นว่ามีน้ำขังอยู่ตรงขอบประตูเหล็กนี้ป้าดันให้ดูเปิดขึ้นมาแบบนี้
อุ้ย ไอ้น้ำตรงขอบประตู กระเด็นใส่หน้า โอ๊ย ยก ป้า เออ ยกสูงมันจะกระเด็นเอานะ
ก็นี่ไงกระเด็นละฉุนละเอ้ยกลิ่นอะไรอะมันคุ้นมันเป็นกลิ่นเฉพาะตัว

ลิ่นฉุนเข้าจมูกใช่ไหม กลิ่นของน้ำนั้นน่ะกลิ่นฉี่อะคุณผู้ชม

ทีนี้คุณผู้ชมพอมาเปิดกล้องวงจรปิดดูเอารู้เลย
ป้าก็งงเหมือนกันมาฉี่ตรงนี้ทำไมตลาดคนก็เดินไปเดินมาเยอะปวดฉี่จริง
เหรอปวดฉี่จริงทำไมไม่ไปฉี่ห้องน้ำอะ
ห้องน้ำก็อยู่ไม่ไกลจากร้านป้าเท่าไหร่เลย
บอกว่าเดือดร้อนมากคือกลิ่นมันฉุนมาก
เลยตัดสินใจเอาคลิปนี้มาแชร์แล้วดูดูดูดู
อะร่องรอยคราบ
เนี่ยคุณผู้ชมขออภัยเผื่อใครทานข้าวเช้าอยู่ตอนนี้นะคะ